ฉะเชิงเซามีคนชักปืนออกมาข่มขู่กันที่ร้านอาหาร
หลังจากนั้นเอาปืนไปเก็บ

ปรากฏว่ากลุ่มที่ก่อเหตุเข้าไปล็อกคอตำรวจนอกเครื่องแบบ
แล้วชิงปืนของตำรวจนอกเครื่องแบบไปอีกด้วยฮะ
ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้กันหน่อยครับ

หลังจากที่ตำรวจนอกเครื่องแบบเนี่ย
ขับรถตามกลุ่มวัยรุ่นที่เขาทะเลาะกัน

ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ แล้วตำรวจนอกเครื่องแบบเนี่ยถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายร่างกาย ถูกล็อกคอและถูกแชะแย่ง
ปืนด้วยครับ ผู้ชายหัวเกลียนที่ บอกว่าผมเป็นตำรวจ
แต่ว่าฝั่งของคู่กรณีเองก็ยังไม่ยอมเชื่อ

ผู้ชายที่อ้างตัวเป็นตำรวจในคลิปนั้น
นั่นก็คือสิบตำรวจเอกนัทวี
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปราม

กลุ่มวัยรุ่นเข้าไปทะเลาะมีเรื่องกันที่ร้านอาหาร
ชักปืนออกมาขู่กันด้วย
ตำรวจนอกเครื่องแบบสิบตำรวจเอกนัทวี
กลัวว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องราวบานปลายมากไปกว่านั้น

ลงมาจากรถเสร็จแล้วไปกระชากคอรุมทำร้าย
เพราะไม่เชื่อว่าเป็นตำรวจจริงครับ
และอย่างที่บอกว่าทำร้ายร่างกายไม่พอ
ชิงปืนประจำกายของคุณตำรวจไปอีกด้วย
คนขับรถอเนกประสงค์คันสีขาวครับ
เขาใช้ปืนข่มขู่คนในร้านอาหารมาก่อนนะฮะ
และนอกจากนี้เขามีกลุ่มเพื่อนครับ
ในไก่อันนี้ชื่อสมมุตินะอายุสามสิบ
ขับรถเก๋งสีบอลตามมา

ก็มาเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายที่ปั๊มนี่แหละฮะ
พอเหตุการณ์มันดูว่าลุกลามบานปลายแล้ว
ทางฝั่งของตำรวจเองก็มีการขอกำลังเสริม
ก่อนที่กำลังเสริมจะเดินทางมาถึงครับ
พอกำลังเสริมตำรวจกำลังจะเดินทางมาถึงเนี่ยนะฮะ
ผู้หญิงที่มากับกลุ่มคนก่อเหตุ
เอาปืนของตำรวจที่อยู่ในกระเป๋าถือ
มามอบให้แบบนี้ครับนี่ฮะปืนกระบอกนี้
หลังจากนั้นมีการตรวจค้นรถ
คันสีขาวของในกบ
แต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายครับ
ในขณะเดียวกันครับไปค้นรถเก๋ง

ในไก่รถเก๋งสีบรอนน่ะ
ไปเจอปืนอยู่ในรถเอาผ้าห่มคลุมซ่อนเอาไว้แบบนี้ครับ
และยังเจอกระสุนด้วยอีกสิบนัดด้วยนะฮะ
ปืนกระบอกนี้คือฝั่งของกลุ่มคนที่ก่อเหตุ
ที่เขาเอาไปใช้ข่มขู่คู่กรณีที่ร้านอาหาร

ส่วนตัวของในกบเองนั้นเนี่ย
ก็ไปล็อกคอแล้วก็ชิงปืนของตำรวจมาอีกหนึ่งกระบอก
แล้วไปอยู่ในกระเป๋าถือของผู้หญิง

ก่อนที่จะมีการตรวจค้นเจอหลักฐานอะไรต่างในรถแต่ละคัน
แล้วก็เชิญแต่ละคนต้องไปสอบปากคำ

บอกว่าปืนที่พบในกบเขาให้เอาไว้
ก่อนจะขึ้นรถแล้วก็ขับตามกันออกมา
ให้ไว้หลังจากมีเรื่องที่ร้านอาหารแล้ว
ตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาความผิดตามพรบออาวุธปืน

คู่กรณีคนที่ถูกในกบชักปืนขู่ในร้าน
เดินทางไปแจ้งความกับตำรวจ

ส่วนตำรวจเองที่โดนล็อกคอและทำร้าย
ก็คือสิบตำรวจเอกนัทวีและโดนแย่งปืนไปด้วยเนี่ย

ก่อนที่จะเอาหลักฐานมาแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายและชิงทรัพย์
คุณเนติชาวนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้
จากการสำรวจนั้นพบว่าร้านอาหารที่เกิดเรื่องทะเลาะวิวาทต้นเรื่องนะครับ
ห่างจากจุดของปั๊มตั้งอยู่เนี่ยประมาณสองกิโลเมตร
ตอนที่ลงพื้นที่ไปร้านยังไม่ได้เปิดนะฮะ
บรรยากาศก็จะเงียบเชียบแบบนี้
ส่วนเฟซบุ๊คของสิบตำรวจเอกนัทวี
ตำรวจคนที่ถูกล็อกคอทำร้ายร่างกายและชิงปืนไปได้โพสต์ภาพ
นี่ฮะปากแตก

ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทีมงานบางปะกงเมื่อคืนทุกคนนะครับ
นี่นะฮะที่ให้ความช่วยเหลือ
แล้วก็บอกด้วยว่าคือถ้าเอ่ยชื่อนี่คงจะยาวมากเพราะว่าเยอะมาก

คือถ้ามีเสียงดังหรือว่าแสดงอาการไม่ดีใส่ใครก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
นี่เป็นภาพของตำรวจที่โดนทำร้ายร่างกาย
แล้วไปเจอกับตำรวจที่บาดเจ็บนั่นแหละฮะ
วันนี้มาเข้าพบกับเจ้าหน้าที่

แต่ขอไม่ให้สัมภาษณ์กลัวจะกระทบต่อรูปคดีครับ
นี่นะฮะ อ๋อแสดงว่าปกติก็คือ
ตัดภาพไปที่ปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุครับ เป็นปั๊มน้ำมันอยู่ติดกับถนนบางนาตราดอย่างที่บอกนะฮะ
พบคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าตำรวจเนี่ยตอนที่มาถึงก็ไปบอกกับฝั่งคู่กลุ่มกรณีบอกว่า
จะขอค้นรถหน่อย เพราะว่าในรถคุณน่าจะมีปืน ฝั่งนั้นไม่ยอมฮะไม่ให้ค้น
หลังจากนั้นตำรวจก็โดนกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยรุมทำร้าย มองว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นนั้นไม่เหมาะสมฮะ
แล้วก็บอกด้วยว่าพฤติกรรมตำรวจที่ตามมาเนี่ยดูเหมือนว่าจะรุนแรงเกินกว่าเหตุหรือไม่อย่างไรลองฟังครับ
อันนี้คือคนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังนะครับ
ส่วนในไก่คนที่ขับรถเก๋งตามเพื่อนมาเนี่ยถูกนำไปฝากขังที่ศาลจังหวัดฉะเชิงเทรา
ข้อหาครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนโดยที่ไม่รับอนุญาต
เพราะว่าปืนที่เจอเนี่ยไปเจอในรถของในไก่ ซึ่งเป็นเพื่อนกบ ค่ะ
แต่ไก่บอกว่ากบเนี่ยเป็นคนเอาปืนมาฝากให้เขาตอนที่ออกมาจากร้าน
หลังจากที่กบเอาปืนไปขู่คู่กรณีแล้ว

แต่กบเนี่ยกับเพื่อนอีกสามเนี่ยถูกปล่อยตัวกลับบ้านไปก่อนหน้านั้น

ที่บอกว่าคงจะต้องรวบรวมข้อมูลแล้วก็หลักฐานต่างๆ
การตรวจร่างกายอาการบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหน

หลังจากที่ในกบ พร้อมกับเมียแล้วก็พวก

ใช้เวลาสอบปากคำประมาณสี่ชั่วโมง
ล่าสุดสองทุ่มสี่สิบเก้านาทีที่ผ่านมาครับ
จังหวะที่เขาเดินออกมาจากห้องสอบปากคำ
นักข่าวพยายามขอเข้าไปสอบถามข้อเท็จจริง

พอเห็นนักข่าวปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือ

นักข่าวทันทีปฏิเสธให้สัมภาษณ์ครับ

โดยมีกระบะของญาติมารอรับอยู่หน้าโรงพัก

ก่อนจะขับออกไปมีจังหวะการเบิ้ลเครื่องส่งท้ายอีกด้วยฮะ

พี่